เรื่องของการขาดแคลนหน้ากากอนามัยกลายเป็นประเด็นเลยนะคะ
เพราะว่าคุณหมอหรือว่าพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างตอนนี้
มาโพสต์ภาพสะท้อนปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ประเด็นที่ถูกแชร์กันเยอะในโลกออนไลน
ก็คือคุณหมอที่มอหัดใหญ่ค่ะ
มีการโพสต์ภาพหน้ากากอนามัยสีเขียว
แล้วมีลักษณะเปื้อนเลือดแบบนี้นี่เราย้อมสีแล้วนะคะ

เป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลหาดใหญ่
แผนกศัลยกรรมหัวใจแล้วก็สวงอก
คือเมื่อวานมีการโพสต์ภาพนี้แล้วสุดท้ายก็ลบไป

ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้บริหารระดับสูง
สั่งห้ามเลยบอกว่าห้ามหมอกับพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับวิกฤตหน้ากากอนามัย
ในโรงพยาบาลใดทั้งสิ้น
ทั้งที่ว่าปัญหานี้รัฐบาลเองก็ยังแก้ไม่ตก
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนนะคะออกมาบอกว่า
มันกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวที่ทำให้บุคลากรทางการแพทย์
ตัดสินใจลุกขึ้นมาประท้วงเพราะว่าล่าสุดค่ะ
โพสต์ของคุณหมอวีรชัยโคสุวรรณ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญออโทปิดิกที่โรงพยาบาลขอนแก่น
โพสต์ภาพกับข้อความนี่ค่ะเรียกร้องเลยนะ
เรียกร้องให้ออก นัดบุคลากรทางการแพทย์
ออกมารวมตัวแสดงจุดยืนพร้อมกันในวันนี้
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พร้อมชวนชาวเน็ตติดแฮชแท็ก

ทีนี้พยาบาลคนหนึ่งค่ะก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
แสดงจุดยืนเลยแบบนี้ค่ะ
คัดค้านการแจกเงินรัฐบาล สองพัน บาท
ท่ามกลางปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งส่งผลให้หน้ากากอนามัยกลายเป็นสินค้าหายาก
แม้แต่ในโรงพยาบาลยังมีไม่พอใช้

นำเงินไปช่วยทางการแพทย์แทนแบบนี้นะคะ
ซึ่งโพสต์นี้ปรากฏว่าพอโพสต์ออกมาปุ๊บ

คนแชร์ออกไปสักประมาณกว่า ห้าหมื่น ครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยทีเดียว
แล้ววันนี้ก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่า
หนึ่งในสาม แฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ย
ทั้งเรื่องของแมสไม่พอบอกพอ

กลายเป็นแฮชแท็กยอดนิยมในวันนี้เลยนะคะ